กล้องตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามครับผม เยี่ยมครับได้ เสร็จแล้วกล้องนี้นะ คะหนึ่ง เออใกล้ๆอะสวย